แต่ทีนี้ครับชาวบ้านเขาเป็นคนถ่ายเอาไว้
แล้วพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดับเพลิงหน่อย

แต่เขาบอกว่ารอเป็นชั่วโมง
รอเป็นชั่วโมงรอจนไฟมันดับไปเอง
ชาวบ้านให้ข้อมูลมาแบบนี้นะ
บอกว่าทางเทศบาลมีรถน้ำอยู่นะ

คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาถ่ายกันไว้ซะหน่อยนะฮะ
โอ้โห ยุ่งเหยิงเป็นอะไรดีคุณ
แล้วเกิดไฟไหม้แบบนี้นะชาวบ้านชาวช่องก็ตกใจนะฮะ
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณสามแยกวัดโพเรียง
ติดกับป้อมตำรวจสายตรวจตำบลกะบี่น้อย
ที่หมู่สามตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่
ตกใจสิครับเพราะไฟมันลุกลาม

แล้วไปติดป้ายโฆษณาไวนิวในจุดดังกล่าวด้วยนะฮะ
ชาวบ้านรีบเลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
วิ่งไปก่อนวิ่งไปแจ้งตำรวจประจำป้อมจุดเกิดเหตุนะ
วิ่งไปแจ้งผู้นำท้องถิ่นระแวกนั้นนะฮะ
ก็พยายามที่จะดับไฟกันเองแต่มันดับไม่ได้หรอกคุณนะนะครับ
ส่วนรถดับเพลิงของเทศบาลไม่สามารถเดินทางมาได้
เนื่องจากไม่มีน้ำอันนี้ชาวบ้านบอก
ทำได้แค่ป้องกันไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือน

กระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็มทำไมรู้ไหมฮะ
เพลิงสงบไปเอง รอให้มันดับไปเองคุณ
แต่เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ทุกครั้ง

ถ้ามันลามไปถึงบ้านเรือนชาวบ้านไอ้ที่จะดับคือชีวิตคน
มันลามต่อสายไฟสายสื่อสารไปถึงบ้านอื่นได้เลยนะ
มันจะไหม้ทั้งชุมชนได้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบแล้วฮะ

ตรวจสอบไปที่กำนันตำบลกระบี่น้อยนะฮะนายมโนเครือแก้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานครับจุดเกิดเหตุเนี่ยตรงนั้นมีตลาดนัด

พยายามประสานไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลกระบี่น้อย

จากนั้นประสานไปยังผู้บริหารของเทศบาลเลย
กระทั่งประหลัดเทศบาลสั่งให้รถดับเพลิงออกมาช่วยระงับเหตุ
ซึ่งกว่ารถดับเพลิงจะมาถึงไฟก็ไหม้ไปนานกว่า สี่สิบ นาทีแล้ว
ชาวบ้านต้องช่วยกันไม่ให้ไฟลุกลามไปมากกว่านั้น

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไม่สามารถฉีดน้ำดับเพลิงได้
เพราะกลัวเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่ยังเดินอยู่
ก็ต้องรอฮะรออะไรดีคุณ

ทีนี้ก็ต้องรอฮะรอไปรอมา

แล้วก็เมื่อวานก็หวิดที่จะไหม้ไหม้ไหม้โป๊ะก็กว่าจะดับไฟได้
นะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบนาทีครับ
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ตื่นตกใจมาก
ครับ เพราะอะไรถึงถึงถึง ดำเนินการในเรื่องการควบคุมเพลิงได้ช้า
หรือว่ารถดับเพลิงไม่ได้มาจริงไหมฮะ

หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านโทรแจ้งมาที่ผม
ผมก็โทรไปที่ผู้บริหารของเทศบาลนะครับ
ปรากฏว่า ผู้บริหารก็ไม่รับสายนะครับ

ในส่วนของรถเทศบาลนะครับเมื่อวานมาครับ
แต่ว่ามาช้าเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดราชการนะครับ

แต่เมื่อมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่กล้าฉีดครับ

กำนันก็ชี้แจงไว้ให้แล้ว
บอกว่ารถดับเพลิงของเทศบาลจริงมีน้ำ

เดี๋ยวกลัวไฟช็อตไฟดูดอีก
เพราะต้องประสานกับการไฟฟ้าอีกนะฮะ

ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกซ้ำรอยนะฮะ

จัดระเบียบสายไฟสายสื่อสารให้ดีกว่านี้นะครับ

ไปทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกระบี่เหมือนกัน
เปิดเผยว่าสาเหตุมาจากสายสื่อสารของบริษัทเอกชน
มักจะม้วนเห็นไหมม้วนแบบนี้
สายสัญญาณที่เหลือจากการติดตั้งไว้บนเสาไฟ
ซึ่งในสายสัญญาจะมีกระแสไฟฟ้าไหลวนอยู่ด้วย
ทำให้เกิดความร้อนอาจจะเป็นสาเหตุด้วย
ส่วนสาเหตุที่บริษัทเอกชนมักจะม้วนสายที่เหลือไว้บนเสาไฟ
อาจจะเป็นเพราะความสะดวกคุณ
เวลาต้องซ่อมบำรุงมันจะยืดจะหดได้

คาดว่าเป็นของเจ้าหน้าที่เทศบาล
ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันบอกว่าด้วยความเคารพครับทุกท่าน
เกิดอุบัติเหตุชีวิตและทรัพย์สิน
การเตรียมพร้อมเพื่อรองรับอุบัติเหตุเป็นหน้าที่ครับ
ตามข่าวที่บอกว่ารถน้ำไม่มีน้ำนั้น

แต่ขั้นตอนวิธีการดับเพลิงที่มีกระแสไฟฟ้า

ทุกอย่างจริงเทศบาลเตรียมพร้อม

มันเกี่ยวกับการประสานด้วย

คุณนายกเทศมนตรีตำบลกระบี่น้อย
เปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้

จริงเราก็อยากฟังจากปากนายกเทศนะ
ถึงเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่เจอเหตุการณ์นี้
ไฟไหม้แบบนี้เอาแล้วรถน้ำไป

ว่ารถน้ำสรุปคือมีน้ำอยู่ใช่ไหม

ชาวบ้านก็อ้าวรถน้ำมาแล้วไม่ฉีดสักที